การเททองเป็นขั้นตอนที่ช่างต้องมีความชำนาญใจเย็นมือเบาและคล่องแคล่ว โดยจะต้องเททองออกจากกระดาษตีมาใส่กระดาษดามเพื่อเตรียมสำหรับการตัดต้องระมัดระวังไม่ให้ฉีกขาดด้วยทองมีความบางมาก
และขั้นตอนที่ต้องอาศัยความชำนาญเป็นอย่างมากก็คือขั้นตอนของการตัดทอง
เพราะช่างต้องกะขนาดแผ่นทองได้แม่นยำเรียกว่าเป็นการแบ่งทองเป็น
เพื่อป้องกันไม่ให้ทองที่ตัดออกมากลายเป็นเศษเล็กเศษน้อย แล้วจึงนำทองที่แบ่งได้แล้วเข้ากระดาษ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน